ไปดูเหตุการณ์ที่มีนักเรียนของค่ายวิวัฒน์พลเมืองเข้าหนีออกมาจากค่ายที่จักรพงศ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยสิบสี่คนล่าสุดตามจับกลับมาได้ห้าคนนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าค่ายวิวัฒน์พลเมืองเนี่ยมันเป็นศูนย์ฟื้นฟูผู้ต้องขังที่
ใกล้จะครบกำหนดกับเรื่องของโทษของยาเสพติดแต่ว่าเรือนจำเนี่ยมันมีคดีเรื่องของยาเสพติดเยอะ
มันมีคนเยอะก็ระบายออกมามาอยู่ที่ค่ายวิวัฒน์พลเมืองนะฮะ
ทำการฝึกอบรมให้เป็นคนดีก่อนจะปล่อยตัวออกมาอันนี้คือใบหน้าของคนที่หนีออกมานะ
มีคนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าหมูยุ้ยโพสต์ข้อความว่ามีนักเรียนของค่ายวิวัฒน์พลเมืองค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรีหนีออกมาจากค่ายสิบสี่คน
เมื่อช่วงค่ำของวันที่เจ็ดพฤษภาคมทั้งหมดเนี่ยไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ออกไปทางตำบลดงพระรามและดงขี้เหล็ก
ถ้าใครพบโปรดแจ้งเบาะแสด่วนนะครับ
ตัดผมสั้นเกลียนคล้ายกับนักเรียนไปขอกินน้ำด้วยความหิวโหยมากจากนั้นก็เดินเท้าเท้าเปล่านะครับ
ไปตามถนนสายประจันตคามศรีมหาโพธิในเขตพื้นที่บ้านหวาน บ้านโนนเจ๊กนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมตัวนะฮะก็นักเรียนค่ายวิวัฒน์พลเมืองก็จับมา
กลับมาได้สองคนคือนายสหัสวรรษกวนปัชชาแล้วก็นายเจษดาสืบวง
ทั้งคู่ในสารภาพหลบหนีออกมาพร้อมกับเพื่อน
โดยกลุ่มของเขามีห้าคนแต่พอออกมาปุ๊บก็แยกย้ายกัน
ที่สถานีรถไฟประจันตคามซึ่งอีกสามคนก็หลบหนีไปแล้ว
ไม่รู้ไปที่ไหนนะครับช่วงค่ำของเมื่อวานเนี่ย
ทหารเองก็ไปรับตัวนักเรียนสองคนนี้กลับไปค่ายจักรพงศ์แล้วตามเดิม
นะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าสามารถติดตามนักเรียนกลับมาได้ห้าคน
ยังเหลืออีกเก้าคนยังคงหลบหนีก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวนะครับ
ทั้งหมดก็มีคดีเรื่องของยาเสพติดนะฮะคือค่ายนี้เขาร่วมกัน
ระหว่างกรมราชธรรมกับกระทรวงมหาดไทยจัดค่ายนี้ขึ้นมา
เพื่อให้เอาไปฝึกอบรมให้เป็นคนดีแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
จริงคือกำลังจะถูกปล่อยตัวอยู่ แล้ว จะถูก ปล่อยแล้วใกล้ครบกำหนดการปล่อยตัวแล้ว
หรือไม่อยากถูกปล่อย ไม่ทราบเหมือนกันทำไมหนีออกมา
เหมือนจะพยายามกลับเข้าไปอยู่นั้นอีก แล้วต้องติดติดนานขึ้นนะ